ทางทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองตรวจและคุ้มครองคนงานนะคะ
ปฏิบัติภารกิจจับกลุ่มนายจ้างที่หลอกลวงแรงงานไปทำงานที่ต่างชาติ
โดยมีผู้เสียหายถึงกว่า เจ็ดสิบ คนด้วยกันค่ะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
นี่คือเสียงโทรศัพท์ของผู้เสียหายที่เล่าถึงการล่อจับกลุ่มนายหน้าหลอกลวงแรงงานเถื่อนไปทำงานยังต่างประเทศในครั้งแรก
โดยผู้ต้องหาไหวตัวทันและหลบหนีไปได้
ทำให้เจ้าหน้าที่กองตรวจและคุ้มครองคนงาน
ร่วมกับทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี
เกาะติดสถานการณ์การจับกลุ่มนายหน้าคนนี้
หลังพบว่ามีการร้องทุกข์ของเหยื่อผู้เสียหายจำนวน ห้า คน
ว่าโดนนางสาวทิพากรนวเพิ่มหรือเมอายุ สี่สิบสาม ปี
หลอกลวงว่าสามารถส่งไปทำงานนวดสปาที่ประเทศนิวซีแลนด์
โดยเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเป็นเงินกว่า สามหมื่น บาท
แต่เมื่อถึงกำหนดก็ถูกเลื่อน และไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้แต่อย่างใด ภารกิจการจับกุมนายหน้าหลอกลวงคนไปทำงานในต่างประเทศครั้งนี้ เริ่มต้นจากการที่เราพบข้อมูลของนางสาวภัคพักพานเทียน
ผู้ที่เป็นคนชักชวนแรงงานให้มาทำงานกับนางสาวทิพากรนวเพิ่มหรือเม
นายหน้ารายใหญ่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในครั้งนี้
ซึ่งเราได้เลือกเข้าไปพูดคุยกับนางสาวพร
เนื่องจากพบข้อมูลว่าเป็นคนที่ผู้ต้องหาไว้ใจมากที่สุด
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีพร้อมกับเจ้าหน้าที่
จึงนำหมายจับดังกล่าวเดินทางไปยังขุนวิจิตรขอสาม

เมื่อถึงที่หมายเราก็พบร้านอาหารของนางสาวพร
พร้อมเพื่อนเหยื่อที่ถูกหลอกอีกหกคน
และเข้าพูดคุยถึงภารกิจในครั้งนี้
ขณะที่เหยื่อบางส่วนก็ยังคงไม่เชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โดยดี
การบุกจับนายหน้าแรงงานเถื่อนในครั้งนี้
เราได้ให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ปลอมตัวเป็นเด็กสาวที่ต้องการเดินทางไปทำงานนวดสปา

โดยได้ทำการนัดแนะกับผู้ต้องหา
เพื่อดูตัวและพูดคุยรายละเอียด
ผ่านทางสายโทรศัพท์ของนางสาวพร
เมื่อได้ที่หมายเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เราก็ได้เดินทางไปยังจุดนั้นทันที
โดยให้นางสาวพรและพวกอีกสองคนพร้อมเด็กสาว
นั่งรอการเดินทางมาของนางสาวเม
โดยใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที
และหลังจากการพูดคุยไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ

ก็ได้เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้
ในข้อหาหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
ว่าสามารถจัดหางานหรือส่งไปทำงานยังต่างประเทศได้
โดยการหลอกลวงนั้นได้นำไปซึ่งเงินหรือทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นจากผู้ที่หลอกลวง
โดยผู้ต้องหาก็ได้ให้การรับสารภาพ
ว่าได้ร่วมกับพวกอีกสองคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีก่อเหตุจริง
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลอกลวงผู้เสียหาย
ซึ่งพร้อมยอมคืนเงินชดใช้ทั้งหมด

พร้อมพูดคุยกับผู้เสียหายที่บอกเล่าว่า
แม้ว่าจะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามา

แต่น้ำตาแห่งความผิดหวังและเสียใจ

ไม่ได้เหือดแห้งตามไปด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากบางรายได้กู้หนี้ยืมสินมา
เพื่อหวังว่าจะไปเจอชีวิตที่ดีกว่าในต่างแดน
ขณะที่บางรายก็แบกรับภาระหนี้สิน
และเป็นความหวังของครอบครัว
ความเดือดร้อนหนึ่งแม่พี่พี่จะต้องส่งทุกเดือน ลูกพี่เปิดเทอมใหม่นี่อีกเพราะว่าปกติถ้าพี่อย่างนั้น
พี่ทำงานที่มีเงินน้อยเขาไม่ให้ความหวังพี่ ทำไมเขาหลอกมันเนี่ยถึงเงินที่พี่จ่ายไป ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นเงินหมื่นสองหมื่นแต่บอกได้เลยว่ามันไม่ยากมากกับการที่หา
หลังจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่กองบังคับการ
ปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ก็พบว่าผู้ต้องหามีหมายจับ

ก็พบว่ามีผู้ที่ถูกหลอกอีกกว่า เจ็ดสิบ คน
คือมีความผิดตามมาตราแปดสิบสองเนี่ยฮะ
จะมีโทษจำคุกตั้งแต่สามถึงสิบปี
ปรับตั้งแต่หกหมื่นถึงสอง ถึงสองแสนบาท

ก็ให้รีบมาแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อให้ตำรวจเขาสรุปสำนวนโดยเร็ว

ถูกหลอกลวงในลักษณะดังกล่าว

นายหน้าการจัดหาแรงงานเถื่อนในครั้งนี้
ก็สามารถเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กองบังคับการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
หรือเจ้าหน้าที่กรองตรวจและคุ้มครองคนงาน

เพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน